เริ่มต้นด้วยพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลและพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ซึ่งล่วงมาแล้วเป็นวันที่ แปด แล้วก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ด นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ในการพระราชทานฉันเช้าถวายแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มหิตราธิเบศบรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตร
ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธาราม
และวัดสุทัศน์เทพวราบรามจำนวนแปดรูป

พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
เสด็จไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล
สวดพระอภิษฐรรมถวายพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพลวิมลมังคลาราม
และวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
สวดพระอภิษฐรรมตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที
สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี
พระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาธรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาประสาท

ในการนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา

พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสวมสวรี
พระวรราชาธินัดดามาศ
และพระบรมวงศานุวงศ์โดยเสด็จด้วย
ซึ่งพระพิธีธรรมเป็นพระสงฆ์จากวัดระคังโคสิตาราม
และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์

ที่มีความรู้ความสามารถ
การประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา

ในงานพระราชพิธีต่าง
สำหรับจุดมุ่งหมายของการสวดพระอภิษฐรรม
คือการนำเอาพระอภิษฐรรมในพระอภิษฐรรมปิฎกมาสวด

เพื่อให้คนที่มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
และเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลของลูกหลานญาติมิตร
รวมถึงช่วยบรรเทาความโศกเศร้าครับ